ไปดูที่โรงเรียนเสริงสางกันก่อน
เพราะว่านายวิราชดวงเงินผู้มนวยการโรงเรียนเสริงสาง
ที่จังหวัดนครราชศรีมา
ได้เป็นประธานเปิดนิทัศกาล แปดสิบแปด ผลงานศิลป์เทิดไทยองค์ภูมินทร์

โดยกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะได้จัดขึ้น
เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชมพันศา
ครบ แปดสิบแปด พันศา วันที่ ห้า ธันวาคม
และเพื่อให้สาธารณชนได้ชื่นชมผลงานความสามารถของนักเรียน
ดูสิคุณนี่คือผลงานนักเรียนนะ วาดสวยมากแล้วก็งดงามมากเป็นฝีมือของเด็กๆนะครับ วาดสวยมากนะฮะ
แล้วก็ เด็กๆเหล่านี้นะครับนอกจากจะได้แสดงผลงานแล้วยังได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยครับ ค่ะ ไปดูกันอีกที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ส่วนที่ศาลาการเปลี่ยนวัดกลางพระอารามหลวงค่ะ นายวินัยวิ ครับ
ราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ประธานงานวันพ่อแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ได้เปิดกรวย ถวายราชสักการะต่อหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
กล่าวถวายราชสะดุดีเฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคล
และมอบโล่ประกาศเกียรติคุณแก่คุณพ่อตัวอย่างดีเด่น
ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของพุทธสมาคมจังหวัดกาฬสินธุ์จำนวน เก้า คน
เพื่อยกย่องและเชิดชูเกียรติว่าเป็นคุณพ่อตัวอย่างดีเด่นค่ะ
ต่อกันที่จังหวัดชายนาฏครับด้านนายทองคำไม้หอมอายุแปดสิบแปดปี
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะฮะว่าชะลาพอสมควรแล้ว
เป็นชาวอำเภอสัพพยาจังหวัดชายนาฏครับ
ทางญาติตั้งแต่ทางเข้าหมู่บ้านและสารามริมทาง
แม้ว่าจะป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงซีกซ้าย
หลังประสบอุบัติเหตุเมื่อห้าปีก่อน
โดยบอกว่าก่อนสิ้นลมหายใจอยากทำประโยชน์
ด้วยความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
และเป็นตัวอย่างให้กับลูกหลานได้เห็น
แม้เพียงเล็กน้อยแต่ก็ดีใจที่ได้ทำความดี
และสาเหตุที่เลือกตัดย่าถางย่าริมถนน
เพราะต้องการให้สถานที่สะอาดสวยงาม
เพื่อประดับทงตราสัญลักษณ์ในวันพ่อแห่งชาติปีนี้ครับ
ดูที่เรือนจำอำเภอเทิงจังหวัดเชียงรายกันบ้างนะครับ
นายสำเริงสวัสดีนักทันทวิทยาชำนาญการพิเศษ
รักษาราชการแทนผู้ประชาการเรือนจำอำเภอเทิง
ก็ได้นำเจ้าหน้าที่เรือนจำพนักงานจัดจ้าง
และผู้ต้องขังจำนวน หนึ่งพันหก คน ทั้งชายและหญิง
ร่วมกันทำกิจกรรม ห้าเก้าย่างเปลี่ยนแปลงราชทัณฑ์
เป็นกิจกรรมที่ดีนะชื่อดีด้วยนะครับ

ตามนโยบายของกระทรวงยุติธรรมนะครับ
แล้วก็เห็นผู้ต้องขังได้ฝึกอาชีพนะครับ
และทำความดีในหลากหลายรูปแบบนะครับ

ขณะที่ทางด้านของนายคำพรวงตีบค่ะ
คนขับรถแท็กซี่ชาวจังหวัดอุบลราชธานี
เขาใส่ชุดไทยประยุกต์แบบนี้
เพื่อที่จะขับรถแท็กซี่
พร้อมทั้งมีสติ๊กเกอร์ติดที่กระจกด้านข้างว่า
แท็กซี่เมืองดอกบัวทำดีเพื่อพ่อ
พาพ่อไปธุระวันพ่อบริการฟรี
ชื่อเขาน่ารักนะพาพ่อไปธุระไปทำธุระวันพ่อ

เพื่อที่จะทำความดีตอบแทนในหลวง
แทนพระคุณของพ่อพระคุณแผ่นดินด้วยนะคะ
ด้วยการให้บริการพ่อลูกฟรี
แต่บางคนอาจไม่ได้มากับพ่อจะเป็นแม่

ตั้งแต่เวลา แปด นาฬิกาไปจนถึง ยี่สิบสี่ นาฬิกา
ภายในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี
และอำเภอวารินชำราบค่ะ ครับ ครับ ลงใต้กันหน่อย
รวมตัวกันทำดีเพื่อพ่อเช่นเดียวกันนะครับ
โดยการให้บริการรถตุ๊กและรถสองล้อ

คือสติ๊กเกอร์หน้ารถแล้วก็ข้างรถซ้ายขวา

รับส่งผู้โดยสารฟรีในวันศุกร์ที่ สี่ ธันวาคม
ก็คือเมื่อวานนี้เป็นเวลาหนึ่งวันครับ

ชาวไทยมุสลิมร่วมละหมาดฮายัดและขอดูอา
เลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และรำลึกถึงอดีตเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม

เสด็จพระราชดำเนินประทับบนแท่นมิมบัตร

ได้สร้างความประทับใจให้กับประสบกรณิกร
ชาวไทยมุสลิมในพื้นที่เป็นอย่างมากครับ
เช่นเดียวกับที่จังหวัดยะลานะคะ

อำเภอเบตงก็ร่วมกันจัดกิจกรรม
จุดชมวิวทะเลหมอกที่สวยที่สุดในภาคใต้
เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

โดยมีนายแวมะยูโซตุสาตู
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลไอเยเวง
และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วมกิจกรรมนี้ค่ะ

ที่วัดชัยมงคลตำบลปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรประการนะครับ
นางสาวยิ่งลักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
เป็นประธานโครงการอุปสมบทหมู่ห้าสิบเก้ารูป
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

พันศา แปดสิบแปด พันศา ห้า ธันวาคม
โดยมีนายสงครามกิจเลิศภัยโรธ

รวมทั้งอดีตสอสอพักเพื่อไทย
ในเขตพื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการ
และชาวบ้านกว่า แปดร้อย คนร่วมงานในพิธีครับ ครับ
ส่วนค่ำวันนี้นะครับที่บริเวณมณฑลพิธีท้องสนามหลวง
ประชาชนก็จะได้ร่วมกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่นะครับ
ในการจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไปพร้อม